มาตามต่อกันเรื่องนี้หน่อยนะคะสำหรับเรื่องของดีเจเพชจ้าค่ะ
ไปให้ปากคำเกี่ยวกับเรื่องของเงินจำนวนหนึ่ง
ที่เข้าบัญชีของตัวเองแล้วถูกโยงว่าอาจจะเกี่ยวกับคดี
มาครั้งนี้เป็นครั้งแรกค่ะเกี่ยวกับความผิดฐานฟอกเงินและความผิดที่เกี่ยวอื่นๆ
มันมีเส้นทางการโอนเงินนะคะจากนายอภิรักษ์โกธิค่ะ

แล้วก็บอกว่าเตรียมเอกสารมาพร้อมกับการชี้แจงเรียบร้อยแล้ว
และอธิบายว่าเงินห้าหมื่นเนี่ยมันเป็นหลักฐานที่ตัวเองเนี่ยบริสุทธิ์ใจ
แต่ซึ่งก็บอกว่าอภิรักษ์ไม่ได้เป็นคนติดต่อมานะคะ
เป็นคนอื่นที่ติดต่อมาแทนแล้วตัวเองก็ไม่ได้รู้จักกับนายอภิรักษ์
แล้วก็อย่างที่บอกว่านี่เป็นเรื่องของการจ้างงานนะคะ
ลองฟังเสียงดีเจเพชรจ้าค่ะ เส้นทางการเงินที่คุณอภิรักษ์โอนให้คุณเพชรจ้าเนี่ยมันเรื่องอะไรฮะ เรื่องฝากโปรโมทเพจโดยที่เขาให้คนอื่นติดต่อผมมา ใช่ครับ ครับ อ่าเป็นเป็นวงเงิน ห้าหมื่น บาท ใช่ครับผมไม่ได้บอกว่าจำไม่ได้นะครับ ครับคือการโพสต์ อ่า
วันที่หนึ่งพฤษภาคมปีสองพันสิบแปด ห้าปีที่แล้วนะครับ
กับภาพหนึ่งภาพถูกต้องนะครับ
ผมโพสต์ภาพวันละเป็นสิบยี่สิบภาพ
ใช่ครับมันก็อาจจะจำไม่ได้ว่าเคยรับงานอะไรไว้บ้าง
แต่ว่าผมก็กลับไปคุยหาจนเจอ
เจตนาตรงนั้นน่ะเป็นการโฆษณาอะไรฮะ
เป็นโปรโมทโชว์รูมรถเฉยเลยครับ
ไอ้เงินดังกล่าวเราได้มีการแจ้งสรรพากรไหม

มีครับมีครับ ไม่เคยเลยใช่ไหมเพราะว่าในเอกสารที่เพชรจ้าโพสต์ลงในไอจีตอนแถลงนะคะ จ้า follow
ชี้แจงในไอจีเลย มันขึ้นว่าติดตามโดยฮอตอภิรักษ์อะ จำไม่ได้

ใช่ครับใช่ครับ แล้วตรงนี้เราก็มั่นใจในความบริสุทธิ์ด้วยใช่ไหมฮะ เอามั่นใจมากครับร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ไม่มีอะไรเลย
ครับ ผู้กล้าคะที่ชี้แจงวันนี้คือยอดเดียวห้าหมื่นนี่เลยเหรอคะ ใช่ครับ เราก็ได้ชี้แจงไปใช่ไหมมีการยื่นเสียภาษีไปใช่ไหม ครับจริงๆปกติผมก็เสียภาษี
มาครับ เนี่ยค่ะ
อย่างที่ขวัญบอกไปเจ้าตัวยืนยันว่าไม่ได้รู้จักกับอภิรักษ์โกธิเนี่ยเป็นการส่วนตัว

ตัวเองเสียภาษีต่อกรมสรรพากรตลอด
มั่นใจว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีแน่นอน
ที่สำคัญมีบางคนเนี่ยเอาเรื่องของข่าวมีเพจบางเพจนะคุณ
ไปเสนอข่าวลักษณะหมินประมาทตัวเอง
หาว่าคุณเพชรจ้าเนี่ยจะหนีออกนอกประเทศ
เรื่องนี้ทำให้เขาเสื่อมเสียชื่อเสียง
ฉะนั้นเดี๋ยวไม่รู้ว่าจะยังไงต่อด้วยนะเรื่องนี้
คุณเพชจ้าบอกว่าโหเขาแบบเขาเสียชื่อมากเลยอะ
แล้วเจ้าตัวก็มาชี้แจงแบบนี้ยืนยันความบริสุทธิ์ของตัวเองค่ะ ครับ